ก็คือจะให้เงินสนับสนุนหรือเป็นการให้เงินชดเชยคนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน
ให้กับกลุ่มแรงงานลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวคนที่ทำอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ซึ่งคาดว่าจะมีคนกลุ่มนี้ได้รับเงินไปประมาณสามล้านคนและจะเริ่มให้เปิดลงทะเบียนได้สามสิบเอ็ดมีนาคม
แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในระบบของประกันสังคมแล้วจะเพิ่มเติมเข้าไปคือถ้าคุณว่างงาน
คุณจะได้เพิ่มเข้าไปอีกกรณีที่คุณว่างงานคือจ่ายค่าจ้างให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างนะฮะโดยกรณีแรกนายจ้างไม่ให้ทำงาน
กรณีนี้จะรับเงินไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ส่วนกรณีที่ สอง กรณีที่รัฐสั่งหยุดจะรับเงินไม่เกิน เก้าสิบ วัน
อันนี้เป็นในส่วนของค่าจ้างรายเดือนต่างๆในส่วนของมาตรการเพิ่มเติมรัฐบาลมีการจัดสรรเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาท
ต่อรายวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษเลย ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนครับนะ
โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเอาไปใช้จ่ายถ้าเกิดใครต้องการก็ไปกู้กับธนาคารธนาคารของรัฐต่าง
ขณะเดียวกันก็เตรียมสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ประกอบการนะฮะอีก ห้าหมื่น นะครับ
สำหรับผู้ที่ยังไม่เพียงพอในการใช้จ่าย โดยในส่วนนี้เตรียมวงเงินรวมทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น ล้านบาท
อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมก็ลองดูเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะเริ่มให้เปิดลงทะเบียนแล้วสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างต่างๆแล้วก็มีผลกระทบ
เบื้องต้นเขาก็บอกว่าเอาไปก่อนคนละ ห้าพัน ก็น่าจะประทังชีวิตได้ในช่วงที่ ป้องกันเรื่องของโควิดกันอยู่
ก็เป็นมาตรการเบื้องต้นนะคิดว่าสามเดือนหวังว่ามันจะจบลงภายในสามเดือนนี้
มันมีเรื่องของการอบรมด้วยถ้าคุณต้องการมีรายได้เพิ่มก็ไปอบรมกับหน่วยงานที่เขาจัดตั้งขึ้นมา

ก็ขอภาวนาให้เว็บไม่ล่มนะคะเพราะว่าคนน่าจะลงทะเบียนกันเยอะเหมือนกัน